เศรษฐกิจไม่ดีผมไม่รู้จะทำยังไง
ผมก็เลยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดละกัน
คราวนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นบ้าน
เจอทั้งยาบ้าเจอทั้งอาวุธปืนเจอทั้งเครื่องกระสุน
วินาทีตรวจค้นกันก่อนค่ะ

ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ
นะครับ ผมเข้ามาตรวจสอบเลยนะครับ
เอายึดยึดยึดยึดโทรศัพท์ไว้ก่อน
นี่แหละค่ะเป็นวินาทีที่ตำรวจไปตรวจค้น
บ้านของนายสุเทพศรีสังทอง
หรือว่าในแก้วอายุสามสิบสองปีนะคะ
ไปตรวจที่บ้านสายใหญ่ตำบลปริกอำเภอทุ่งใหญ่
ซึ่งจากการตรวจค้นในบ้านเนี่ย
เจอยาบ้าคุณผู้ชมสี่ร้อยห้าสิบแปดเมตร
เจอปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกเจอกระสุนสิบนัด
เจอกระสุนปืนลูกซองหนึ่งนัด
ทีนี้ก็นำตัวผู้ต้องหาค่ะไปสอบสวน
ปรากฏว่าผู้ต้องหาบอกว่าที่ผมต้องยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

แล้วผมมีภาระอื่นที่ต้องเลี้ยงดูครอบครัว
ทีนี้ตรวจปัสสาวะด้วยค่ะปรากฏว่าก็เป็นสีม่วงเนี่ยนะคะ
ก็นำตัวแล้วก็ของกลางส่งพนักงานสอบสวน

ผู้ต้องหารายนี้ถือว่าเป็นพ่อค้ารายใหญ่

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งผู้กำกับ
สพทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชเนี่ยเขาได้ข้อมูลมาค่ะ
บอกว่าผู้ต้องหาเขาสร้างเครือข่ายให้กับลูกน้อง
ส่งยาทั้งในพื้นที่ด้วยแล้วก็บริเวณใกล้เคียงด้วย
ก่อนหน้านี้ตำรวจจับลูกน้องของผู้ต้องหา
คือนายสุเทพเนี่ยแล้วก็ให้การซัดทอด
ว่านายสุเทพนี่แหละคือตัวการใหญ่
ที่เอายาบ้ามาส่งขายให้ตำรวจเขาก็เลยขยายผลค่ะ
ไปขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แล้วก็บุกตรวจค้นจับกลุ่มแบบนี้นะคะ